คุณผู้ชมค่ะที่จังหวัดร้อยเอ็ดมีอุบัติเหตุสลดเกิดขึ้นนะคะ
มีรถคันหนึ่งกำลังที่จะอยู่ในช่วงเข้าโค้งและคาดว่าคนขับรถอาจจะก้มไปหยิบอะไรบางอย่างอะค่ะ
แหกโค้งแล้วพุ่งไปมีอยู่หน้าบ้านหลังนึงอะค่ะมีวัยรุ่นเขายืนคุยกันอยู่สี่คนแล้วพุ่งไปตรงนั้นเลย
กวาดไปเลยเสียชีวิตสามนะคะบาดเจ็บหนึ่งค่ะ

ร้องไห้กันแบบนี้ชาวบ้านวิ่งมาดู
เหตุการณ์เกิดเมื่อวานประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ
ถนนสายโคกลางท่าศรีในชุมชนบ้านโคกลางตำบลเกาะแก้วอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ

ผู้ที่เสียชีวิตก็คือนางสาวสิริประพาอายุแค่สิบห้า
นางสาวพัชรพรอายุสิบห้าเหมือนกัน
นางสาววันวิสาอายุสิบหก
แล้วก็มีเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดคนนี้บาดเจ็บถูกรถชนขา
เนี่ยค่ะเสียชีวิตสามบาดเจ็บหนึ่ง
รถที่พุ่งไปชนนะคะเป็นรถเก่งฮอนด้าแจ๊สสีขาว
ทะเบียนกไก่ชชิงสามสามสองร้อยเอ็ด
นี่นะคะคันนี้ด้านหน้าพังยับ คนขับคือนายอมรเทพบุญชัยมาศอายุยี่สิบเอ็ด
คนนี้คนขับบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ ครับ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะคือกลุ่มของผู้เสียชีวิตเนี่ย
เขาขี่รถกลับมาจากไปดูรถแห่บุญกระถิ่นที่อำเภอโพชัย
กลับกันมาสามคันห้าคนก็มีรถฮอนด้าเวฟสีแดงดำ
นางสาวสิริปภาอายุสิบห้าและนางสาวพัชรพรอายุสิบห้ามาด้วยกัน อ่า
ฮอนด้าเวฟสีเหลืองของเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดคนเจ็บอะค่ะ
อีกคันก็เป็น พี ซี เอ็กซ์ สีดำของนางสาวเมย์อายุยี่สิบเอ็ด
ก็มีนางสาววันวิสาอายุสิบหกซ้อนท้ายมาด้วย
พอไปถึงจุดเกิดเหตุ นางสาวเมย์เขาเลี้ยวขวาเข้าบ้าน
ก็อยู่ตรงกันข้ามกับบ้านเยาวชนวัยสิบเจ็ดนะคะส่วนอีกสองคันก็เลี้ยวไปจอดที่ลานดินหน้าบ้านของชายวัยสิบเจ็ด
นางสาววันวิสาที่ซ้อนท้ายนางสาวเมมาเนี่ยค่ะก็วิ่งข้ามถนนไปหาเพื่อน
แล้วเขาก็ยืนคุยกันสี่คนยืนคุยกันสักพักหนึ่งนะคะตำแหน่งการยืนนะคะ
เป็นแบบนี้ค่ะ ผู้ชายเยาวชนชายวัยสิบเจ็ดเนี่ยนะ
หันหน้าออกไปถนนนะคะน้องผู้หญิงสามคนที่เสียชีวิตหันหลังออกถนน
แค่ห้านาทีคุณผู้ชมรถเก่งคันนี้ฮอนด้าแจ๊สสีขาวของนายอมรเทพพุ่งไป
โค้งอะค่ะตรงนั้นเป็นทางโค้งแล้วเสียหลักหลุดโค้งพุ่งไปเลย
น้องผู้ชายเขาหันหน้าออกถนนเขาเห็น เขาเลยกระโดดหลบทัน ครับ
แต่น้องผู้หญิงสามคนคือหันหลังออกถนนคือไม่รู้อะค่ะหลบไม่ทัน
โดนชนเต็มเต็มจุดเกิดเหตุเป็นถนนสองเลนนะคะ
จุดที่ถูกชนอยู่ฝั่งเดียวกันกับที่รถวิ่งมาเป็นลักษณะโค้งซ้าย น้องผู้หญิงอายุสิบห้าสองคนถูกกวาดไปอัดอยู่กับโคนต้นมะม่วงที่อยู่ห่างไปห้าสิบเมตร
น้องผู้หญิงอายุสิบหกอีกคนนึงร่างไปอัดกับโคนเสาบ้านก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีแดงดำกระเด็นเลยต้นมะม่วงไป
ฮอนเดอร์เวฟสีเหลืองล้มอยู่ตรงลานดิน แล้วก็มีเนี่ยค่ะ
เยาวชนชายวัยสิบเจ็ดก็บาดเจ็บอยู่ตรงนั้น คนเห็นเหตุการณ์บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะก็รถจักรยานยนต์สองคันเขาจอดคุยกันหน้าบ้านห่างจากถนนแค่สองเมตร
เสียงดังมากตำรวจเสรภูมิบอกว่า นายอมรเทพคนขับรถเก๋งอะค่ะ
บอกว่าเขาก็ขับรถออกมาจากบ้านที่อำเภอโพชัยพอไปถึงจุดเกิดเหตุ
ก้มหยิบโทรศัพท์มือถือค่ะจังหวะเข้าโค้งพอดีแล้วก้มหยิบมือถือ
เสียหลักพุ่งไปเลยนะคะเขาบอกว่าพอไปชนเนี่ย
เขาก็รีบลงมาดูคนเจ็บนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ต้องตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล
คนขับรถเก่งคันนี้ด้วย ก็ไม่ได้มีแอลกอฮอล์อะไรในร่างกาย ครับ
แต่ปัญหาก็คือก้มหยิบมือถือจังหวะเข้าโค้งค่ะ เสียชีวิตไปสามนะครับ
เราได้คุยกับน้องที่อายุสิบเจ็ดนะฮะผู้ชายที่รอดชีวิตนะครับ
น้องบอกว่าเพิ่งกลับจากเที่ยวงานรถแห่นะฮะกำลังจะกลับบ้านแล้ว
อยู่ใกล้กันนี่แหละก่อนจะแยกย้ายกันก็ยืนคุยกันก่อนนะ
ยืนยันว่าไม่ได้ยืนคุยบนถนนนะแต่บนลานดินอยู่ห่างจากถนน

ประมาณศอกหนึ่ง ศอกหนึ่งเนาะแต่ว่าไม่ได้จอดทั้งถนน ครับส่วนเนี่ย
ตอนรถเสียหลักมานี่ครับผมกำลังก้าวขึ้นรถครับ
แล้วก็มันกับบ่ท่านครับผมก็ ถึงส่วนใดของเขารถ คือส่วนขาครับ
ขา อืมแล้วน้องอีกสามคนเนี่ย เรื่องไหน ติดไปกับรถเลยครับ
จุดที่ยืนคุยกันก็หน้าบ้านของน้องผู้ชายเนี่ยนะฮะ

ยืนคุยกันอยู่ห่างจากถนนสักหนึ่งถึงสองเมตรนะครับ

แต่ไม่เคยมีใครเสียชีวิต

นี่เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของหมู่บ้านเลยนะครับ

หน้าบ้านตรงถนนตรงเนี้ยเขายังฝันเป็นลางด้วยนะครับ
คิดว่ากับคนขับล่ะ

ไปดูฝั่งของครอบครัวผู้สูญเสียนะครับทุกผู้ชมครับ
เราได้ไปคุยกับคุณพ่อของน้องวันวิสา
อายุสิบหกนะฮะที่เสียชีวิตนะครับ
วันวิสา วันนี้พ่อมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณลูกสาวตรงจุดเกิดเหตุนะครับ
พ่อบอกว่าตอนลูกสาวถูกรถชนเนี่ย ตอนนั้นพ่ออาบน้ำอยู่
แล้วได้ยินเสียงคล้ายกับมีอะไรชนกันดังโครมอย่างแรง
บ้านเขาอยู่ใกล้ใกล้กันนะฮะ ตอนนั้นก็ก่อนหน้านี้สักสิบนาทีเนี่ย
ลูกเพิ่งโทรมาบอกบอกพ่อว่ากำลังกลับบ้านแล้วนะ
ก็ยังสังหรณ์ใจว่าจะมีอะไรไม่ดีกับลูกหรือเปล่า
พอพ่อกับแม่เนี่ยวิ่งมาดูนะฮะตามเสียงรถชน
ก็พบว่าลูกสาวคือนางสาววันวิสาเนี่ยตอนนั้นเนี่ย
โอ้โหเสียชีวิตในที่เกิดเหตุแล้วอะ

ที่บอกว่าลูกสาวก็เพิ่งสอบติดวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ดนะครับ

ส่วนป้าของนางสาวพัชราพร

หลานเป็นเด็กดีชอบวาดเขียน
ปัตยกรรมของวิทยาลัยนะก็ต้องมาสูญเสียเหมือนกันนะครับ
สามศพนะครับสพเสรภูมิกำลังสอบปากคำพยาน
คนเห็นเหตุการณ์และคนขับรถนะครับ ตรงจุดเกิดเหตุไม่มีกล้องวงจรปิดนะครับ
เดี๋ยวก็ต้องแจ้งข้อหากันนะครับวันนี้ครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้งสามศพนะครับ
เมื่อช่วงเย็นเนี่ยเป็นศพของนางสาววันวิสาวัยสิบหกนะครับ
ครอบครัวได้รับศพมาทำพิธีฝังที่ป่าช้าของหมู่บ้านนะครับ
ห่างจากจุดเกิดเหตุสักสามกิโลเมตร ส่วนอีกสองศพที่น้องอายุสิบห้าเท่ากัน
ครอบครัวรับศพมาฝังไปตั้งแต่เมื่อช่วงสายแล้วนะฮะ
ก็ตามความเชื่อของคนในพื้นที่ก็จะฝังไว้ตรงนี้ก่อนนะครับก่อนทำพิธีกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ